ผมพาไปที่บุรีรำมีรถกระบาดคันหนึ่งขับไปชนรั้วชาวบ้าน
ชาวบ้านก็พากันไปดูซิคนขับเป็นยังไง
พอไปถึงคนขับเป็นพระอ้าวเมาอีกด้วย

แล้วสิ่งที่พระรูปนี้พูดคือ

ก็เลยต้องดื่มย้อมใจซะหน่อย

ละเบิ่งมื้อนี้เรากูบ่อยากใส่ ชาวบ้านก็ช่วยกันไปกับบนกันไปถ่ายคลิปกันไปอกหักก็หักเกินโอ้ยอะไรจะขนาดนั้น
เออพระเมาเหล้าพระอกหักก็มีความรักกับผู้หญิงยังไงมันสับสนไปหมด
พระต้องถือพรหมจันทร์มีแฟนไม่ได้นะ
นั่นสิฮะเนี่ยก็เป็นคลิปเหตุการณ์ที่ชาวบ้านเขาถ่ายนะ
ฝ่ายผู้ชายก็ไปพยุงพระรูปนี้ออกมาจากรถกระบะไปพุ่งชนรั้วบ้านของชาวบ้านเขา
สภาพก็เมาเดินเองไม่ได้ก็พูดจาไม่รู้เรื่องกลิ่นเหล้าเนี่ยเป็นเหล้าขาวเหม็นคละคลุ้งไปหมด
พยุงไปนั่งอยู่ที่หน้าบ้านพระท่านก็พึ่มพำพึ่มพำก็อกหัก
โยมก็ต้องดื่มให้มันนู่นนี่นั่นก็พูดกันไปเรื่อยนะฮะอกหักกันไปนะฮะ
คลิปนี้ผู้ใช้เฟซบุ๊คชื่อว่าอีซ้อขยี้ข่าวทัวร์ลงนะฮะได้โพสต์เอาไว้
พร้อมข้อความระบุว่าหลวงพ่อไปโดนตัวไหนมาดื่มหนักเมาเละร่วงหมดสภาพ
ชาวบ้านต้องหิ้วปีกพยุงร่างนิมนต์ออกมาเจริญสติ
ง่อมเชียวพร้อมกับติดแฮชแท็กด้วยพระบุรีรัมย์รักดื่มก็สึกเถอะ
พระร่วงแท้แท้เออนี่ฮะ พระร่วงร่วงเพราะเหล้านี่แหละครับ พระร่วงชอบ
เหล้าขาวด้วยนะฮะหลังจากคลิปนี้ถูกแชร์ไปนะฮะ
สังคมออนไลน์ก็โอ้โหวิภาควิจารณ์กันระงมเลย
เป็นพระทำไมพฤติกรรมแบบนี้ล่ะผิดศีลกี่ข้อเนี่ย
ประพฤติตัวก็ไม่เหมาะสมเลยนะฮะอยากจะให้สำนักงานพระพุทธศาสนา
ไปตรวจสอบแล้วก็จับศึกซะเถอะครับนะฮะตรวจสอบแล้ว
พระรูปนี้เป็นถึงอดีตเจ้าอาวาสนะ
ของวัดในอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรำนี่แหละครับ
เคยถูกชาวบ้านเนี่ยนิมนต์ให้ออกจากวัดมาแล้วประมาณหนึ่งปี
เพราะเขาก็เมาแบบนี้แหละครับนะฮะส่วนรถกระบาดที่ไปชนรั้วชาวบ้าน
เป็นรถที่ผู้ใหญ่บ้านเอาเงินบริจาคเนี่ย
ไปซื้อแล้วก็ถวายให้กับวัดไปใช้เรื่องของกิจนิมนต์ของพระ
เพื่อให้พระใช้แต่ท่านเองก็ขับรถไปเมาเหล้า
สิ่งที่หลวงพ่อทำมันเป็นโลกะวัชชะนะ
ชาวโลกติเตียนติติงนะคะเมาเหล้าเมารักแถมขับรถด้วย

แล้วก็ออกมาเป็นคารวาสทำให้เป็นกิจลักษณะรักใครรักเลยนะคะ